เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปโบยบินเที่ยวกันในช่วงหน้าหนาวแบบนี้

เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหมดมรสุมแล้วขึ้นลมมันก็สงบแล้วนะคะ
มีที่ไหนบ้างติดตามกันเลย
ดอกคอสมอสบนพื้นที่กว่าสองไร่
กำลังบานสะพรั่งไปทั่วสวนในอุทยาน
หลวงราชพฤกษ์อำเภอเมืองเชียงใหม่
ซึ่งความสวยงามของดอกคอสมอสที่มีสีเหลืองอร่ามสลับกับสีส้ม
กลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว
ต่างพากันเดินทางไปสัมผัสบรรยากาศที่ทุ่งดอกไม้แห่งนี้
และชื่นชมความสวยงามพร้อมกับถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกอย่างไม่ขาดสาย
โดยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและปรับปรุงพื้นที่อยู่ตลอดเวลา
รวมทั้งมีการลงเมล็ดปลูกดอกคอสมอสเพิ่มเติม
ดอกสีขาวสีชมพูและสีบานเย็น
เพื่อให้ดอกคอสมอสที่เริ่มเพาะปลูกเจริญเติบโตออกดอกเบ่งบานไปทั่วพื้นที่
ส่วนคนที่ชื่นชอบความสวยงามของดอกคอสมอสทางอุทยาน
ก็ได้มีเมล็ดพันธุ์ไว้จำหน่ายสามารถนำไปปลูกที่บ้านได้อีกด้วยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความสวยงามไม่แพ้กัน
นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งขณะนี้มีนักท่องเที่ยวพากันไปจับจองพื้นที่
สำหรับกางเต็นท์พักค้างแรมเพื่อสัมผัสอากาศหนาวกันอย่างต่อเนื่อง
นายพยุงเหล็กดีในอำเภอภูผาม่านบอกว่า
หลังสภาพอากาศเริ่มเย็นลงประกอบกับอำเภอภูผาม่านเป็นพื้นที่ภูเขาสูง
ทำให้ธรรมชาติภายในอุทยานแห่งนี้มีอากาศที่หนาวเย็น
เหมาะสำหรับการเข้าไปท่องเที่ยวพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ในช่วงหน้าหนาว
มีพื้นที่ในส่วนของถ้ำภูตาหลอ
ที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้าไปชมความงดงามของหินย้อยที่ทอดลงมาจากเพดานถ้ำ
พร้อมกับชมถ้ำค้างคาวที่หาชมได้ยากตลอด
ที่จะบินเรียงตัวกันออกมาจากถ้ำเป็นทางยาวสวยงาม
ก่อนที่พระอาทิตย์จะลาลับขอบฟ้า
ลงใต้กันบ้างค่ะหลังจากหมดมรสุมคลื่นลมทะเลสงบ
นักท่องเที่ยวก็พากันไปเที่ยวเกาะมุกและเกาะกระดานจังหวัดตรังกันอย่างไม่ขาดสาย
เกาะกระดานเป็นเกาะที่สวยที่สุดของทะเลตรัง
อยู่ด้านตะวันตกของเกาะมุกและเกาะลิบง หาดทรายมีทรายขาวละเอียด
และน้ำทะเลใสจนมองเห็นแนวปาการังและมีฝูงปลาหลากหลายสายพันธุ์ให้ได้ชม
ส่วนเกาะมุกเป็นเกาะที่ใหญ่อันดับที่สามของทะเลตรัง
บรรยากาศเงียบสงบคงไว้ซึ่งธรรมชาติและวิถีชีวิตของชาวเกาะ
ทำให้เกาะแห่งนี้มีเสน่ห์เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบความวุ่นวาย
เพราะถึงแม้จะเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่ว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านบนเกาะยังคงไว้แบบเดิม
ขึ้นไปดูจุดชมวิวกันบ้างค่ะ
นายฤทธิสิทธิมนต์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลสาลาด่านอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่และชาวบ้าน
เดินทางขึ้นสำรวจเส้นทางที่กำลังพัฒนาเป็นจุดชมวิวแห่งใหม่
เดินขึ้นไปบนเขาสาลาด่านที่มีความสูงประมาณ สามร้อย เมตร
ระยะทางเดินประมาณไม่ถึง สอง กิโลเมตร ก็สามารถมองเห็นวิวทะเลเกาะลันตา ชุมชนและสะพานสิริลันตา
ซึ่งเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างเกาะลันตาใหญ่และเกาะลันตาน้อยได้
นายฤทธิ์บอกว่าเส้นทางชมวิวท่องเที่ยวแห่งนี้ทางหมู่บ้านได้เตรียมพัฒนา
ยกระดับให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสและชมวิวตามธรรมชาติของเกาะ
โดยตลอดเส้นทางจะมีต้นไม้ขนาดใหญ่และมีกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ให้ได้ชมระหว่างทาง
และเมื่อมาถึงจุดชมวิวก็จะได้เห็นวิวทะเลที่สวยงามมาก
ช่วงนี้นับเป็นช่วงพักร้อนของใครหลายคน สะดวกที่ไหนชอบภูเขาหรือทะเลก็ไปสัมผัสกันได้
แต่อย่าลืมรักษาธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไป เพื่อที่จะได้มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ไว้ให้เราได้ชมอีกหลายๆ ปีค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน